เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
ในวาระของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้
ดิฉันขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ญัตติขอเปิดอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
เนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันโอชาทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจเข้ามาเป็นนายก
เป็นผู้ซึ่งเสพติดอำนาจไม่เคารพหลักนิติรัฐหลักนิติธรรม
ขาดจิตสำนึกในความเป็นประชาธิปไตย
ไร้การเคารพซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชน
มุ่งใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อปิดปากประชาชน
และจงใจคุกคามละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมืองอย่างร้ายแรงที่สุดค่ะ
ท่านประธานคะ พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่เป็นทั้งผู้กำกับและดูแลนโยบาย
มีทั้งอำนาจทั้งคนทั้งงบประมาณและมีทั้งกฎหมายอยู่ในมือค่ะ
แต่กลับใช้กฎหมายอย่างบิดผันจงใจสร้างคดีความร้องทุกข์กล่าวโทษประชาชน
ใช้กฎหมายปักหลังปิดปากคนเห็นต่างกดปราบประชาชน
เพื่อระงับยับยั้งการแสดงออกทางการเมืองและขัดขวางการเคลื่อนไหวและการแสดงออกของประชาชน
ด้วยเหตุเช่นนี้ค่ะดิฉันจึงไม่สามารถที่จะไว้วางใจพลเอกประยุทธ์
และพลเอกประยุทธ์จึงไม่สมควรอยู่ในอำนาจต่อไปแม้อีกเพียงเสี้ยววินาทีเดียวค่ะ
ท่านประธานค่ะ พลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำประเทศที่ชอบอ้างแต่กฎหมาย
และคอยสั่งสอนประชาชนอยู่ตลอดเวลาว่าให้เคารพกฎหมาย
ทั้งทั้งที่ตนเองเข้าสู่อำนาจมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็ด้วยการใช้กฎหมายอย่างบิดเบือนค่ะ
ตัวเองเป็นคนฉีกกฎหมายนะคะแล้วก็เขียนกฎหมายเองขึ้นมาใหม่
เพื่อสืบทอดอำนาจให้กับตัวเอง
ท่านประธานค่ะมหากราบเรื่องนี้เริ่มต้นมาจากการที่พลเอกประยุทธ์
ประกาศใช้กฎอัยการศึกค่ะเพื่อปูทางไปสู่การยึดอำนาจ
จากนั้นก็ก่อการรัฐประหาร ฉีกกฎหมายรัฐธรรมนูญ ปกครองประเทศ
ด้วยประกาศและคำสั่งของคณะรัฐประหาร
แล้วในที่สุดนะคะก็ออกกฎหมายรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
เพื่อให้ตนเองและคณะได้ปกครองประเทศต่อจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
รวมถึงนะคะยังมีการรับรองให้คณะการทำกิจกรรมของคณะรัฐประหาร
ประกอบเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญทั้งหมดอีกด้วยค่ะ
ท่านประธานคะพลเอกประยุทธ์นะคะมักจะอ้างว่าพวกตนเป็นพวกก่อการรัฐประหารเข้ามา
เพื่อแก้ไขและแตกแยกแก้ไขความแตกแยกในประเทศนี้
แต่ตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาค่ะ
นับเป็นเวลาหนึ่งทศวรรษที่สูญหายของพวกเรา
ที่พลเอกประยุทธ์ได้ปกครองประเทศมา
แต่กลับทำให้ความขัดแย้งแตกแยกในสังคมไทย
ร้าวลึกรุนแรงมากขึ้นกว่ายุคไหนๆที่ผ่านมาค่ะ
ท่านประธานค่ะจากสถานการณ์ที่แย่ลงเช่นนี้นะคะ
ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องที่บังเอิญ
แต่นี่คือเรื่องที่จงใจให้เกิดขึ้นค่ะ
โดยพลเอกประยุทธ์ได้ทำให้กฎหมายกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
แล้วบิดเบือนการใช้กฎหมายอย่างเป็นระบบ
ทำให้กระบวนการยุติธรรมถูกใช้อย่างช่อฉน
ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ
แล้วส่งผลให้กระบวนการยุติธรรม
ตั้งแต่ชั้นตำรวจไปจนถึงชั้นตุลาการ
บิดเบี้ยวตกต่ำและเสื่อมสิ้นความศรัทธาในสายตาของประชาชน
อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคไหน
ท่านประธานค่ะเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจ
ปัญหาของการบิดเบือนกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
อย่างเป็นระบบของพลเอกประยุทธ์
และเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจว่าทำไมทุกท่านและดิฉัน
จะต้องไม่อาจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์
อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ต่อไป
ดิฉันขออนุญาตชำแหละความเลวร้ายของพลเอกประยุทธ์
ในยุคคอสชต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจสักเล็กน้อยนะคะ
ท่านประธานค่ะดิฉันคิดว่าทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ
ว่าการรัฐประหารปีห้าเจ็ดนั้นแตกต่างจากการรัฐประหาร

นั่นก็คือการรัฐประหารในปีห้าเจ็ดนั้น
ผู้ก่อการโดยพลเอกประยุทธ์มีแผนการที่จะอยู่ยาว
เพื่อไม่ให้การรัฐประหารของตัวเองเสียของ

ซึ่งเรื่องนี้ดิฉันไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะคะ
แม้กระทั่งอมตะวาจาของคุณบวรศักดิ์ยังบอกว่า
พลเอกประยุทธ์ต้องการที่จะอยู่ยาว
ซึ่งท่านประธานเองก็จำได้ใช่ไหมคะ

พลเอกประยุทธ์จึงได้ทำลายทั้งระบบกฎหมายปกติ

และสถาปนาระบบกฎหมายชุดใหม่ขึ้นมาแทน
ซึ่งรูปธรรมประการหนึ่งที่เห็นได้ชัด
ตั้งแต่ยุคคอสชเป็นต้นมา
ก็คือการใช้แบบแบบแผนการใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นระบบ
เพื่อควบคุมและปราบปรามประชาชนที่คิดต่างและต่อต้านระบอบประยุทธ์
แต่ท่านประธานคะเรื่องนี้หมายความว่าอย่างไรท่านทราบไหมคะ
นั่นมันหมายความว่าแทนที่พลเอกประยุทธ์จะทำตัวล้าหลังป่าเถื่อนแบบชัดๆให้เห็น
ก็เปลี่ยนมาเป็นอ้างกฎหมายเพื่อดำเนินคดีกับประชาชน
เพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการปกครองและรักษาอำนาจของตัวเอง
ถ้าให้ดิฉันพูดง่ายๆนะคะก็คือว่าพลเอกประยุทธ์จะใช้กำลังทหาร
ใช้ปืนไปจ่อหัวประชาชนให้สยบยอมก็คงจะน่าเกลียดใช่ไหมคะ
และก็ดูไม่ชอบทำไม่เป็นที่ยอมรับ
ดังนั้นพลเอกประยุทธ์จึงได้ใช้กฎหมายแบบรูบายลอ
เป็นเครื่องมือทำสงครามกับประชาชนแทนกระบอกปืน
จะได้ดูดีมีอารยะขึ้นมานิดนึงไงคะ
แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่การเอากฎหมาย
มาห่อหุ้มปืนไว้เท่านั้นเอง
ดังนั้นพลเอกประยุทธ์อยากจะเล่นงานใครอยากจะอ้าง ใคร
ก็อ้างได้ว่าผมใช้อำนาจตามกฎหมาย
ถ้าไม่อยากถูกจับก็อย่าทำผิดกฎหมาย
นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์อ้างมาตลอดนะคะ
เราจึงได้เห็นการใช้กฎหมาย
ทั้งกฎหมายที่คณะรัฐประหารเขียนขึ้นเองในรูปแบบของคำสั่งคอสอชอ.
ไม่ว่าจะเป็นการห้ามประชาชนรวมกลุ่มหรือชุมนุม
ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ออกโดยสภานิติบัญญัติ

หรือไม่ว่าจะเป็นกฎหมายความมั่นคงต่าง
โดยเฉพาะกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งหก และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
มาใช้ดำเนินคดีกับประชาชนที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารเป็นจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังนำตัวพลเรือนไปคุมตัวในค่ายทหาร
และดำเนินคดีในสารทหารอีกด้วยค่ะ
ท่านประธานค่ะแล้วคนที่ขึ้นสารทหาร
เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์หรือดีกานะคะ
ตัดสินอย่างไรก็จบแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วในยุคนั้นนะคะท่านประธาน
แค่ท่านประธานจะนัดเพื่อนไปกินแซนวิช
หรืออ่านหนังสือกันในที่สาธารณะ
ท่านประธานเองก็อาจจะถูกควบคุมตัวไปค่ายทหาร
หรือถูกดำเนินคดีในสารทหารได้เลยนะคะ
ส่วนในการต่อสู้คดีในศาลทหาร
ก็ใช้เวลายาวนานหลายปีค่ะ
สร้างภาระให้กับผู้ถูกกล่าวหาอย่างมาก
จนบางครั้งประชาชนจำนวนมากค่ะ

เพราะไม่ต้องการมีภาระทางคดี
หรือบางรายนะคะก็ต้องติดคุกฟรีเป็นปีๆ
พอสุดท้ายศาลยกฟ้องค่ะ
ทำให้สูญเสียอิสรภาพไปเป็นเป็นปีๆฟรีๆเลยนะคะ

ในปีห้าเจ็ดจนมาถึงปีหกหนึ่ง
รัฐบาลคอสชยังมีแบบแผนอย่างเป็นระบบ
ในการดำเนินคดีต่อประชาชน
นั่นก็คือจะมีนายทหารที่ทำงานภายใต้คำสั่งของพลเอกประยุทธ์
เป็นผู้กล่าวหาแจ้งความเอาผิดประชาชน
ซึ่งก็บ่อยครั้งค่ะที่เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเกินจริงนะคะ

คสชหรือกองทัพก็จะให้ข่าวอย่างต่อเนื่อง
ในลักษณะโจมตีผู้ถูกกล่าวหา
และกล่าวอ้างว่าการดำเนินคดีนั้นเป็นไปตามกฎหมายแล้ว

ในยุครัฐบาลคอสชของพลเอกประยุทธ์
จนถึงก่อนการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญใหม่ของคอสอชอ.
เราจึงเห็นคดีการเมืองเกิดขึ้นมากมาย
ซึ่งแตกต่างจากรัฐประหารปี สี่เก้า

และเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพชัดเจนขึ้นอีกเล็กน้อย
ดิฉันจะขอยกรายงานของศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนที่ก่อตั้งขึ้น
เพื่อให้ความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายกับประชาชน

ภายใต้รัฐบาลคอสชนะคะมีพลเรือนถูกดำเนินคดีในศาลทหาร
อย่างน้อยๆ สองพันสี่ร้อยแปด คน และมีผู้ถูกดำเนิน
คดีจากประกาศคำสั่งคสช.ที่ห้ามชุมนุมอย่างน้อย สี่ร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ
มีคนดำเนินคดีด้วยพรบคอมพิวเตอร์
จากการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง

ข้อหายุโยงปลุกปั่นตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก
อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน
และมีประชาชนถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
อย่างน้อยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนด้วยค่ะ

ในยุคของคอสชการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง

ก่อนที่จะเบาบางลงในช่วงปีหกหนึ่ง

การใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ได้กลับมาเข้มข้นอีกครั้ง
ภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาในปัจจุบัน

ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนโยบายของพลเอกประยุทธ์โดยตรงได้อย่างไร

หลังรัฐประหารเริ่มมีการตีความ
และมีการบังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองกว้างขึ้น
กว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่างมาก

มีผู้ถูกดำเนินคดีข้อหานี้
ก็จะถูกนำไปควบคุมตัวในค่ายทหาร
ก่อนที่จะส่งตัวให้ตำรวจ

ก็ไม่สามารถติดต่อกับทนายความได้เลย

ว่าผู้ต้องหาและจำเลยคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองส่วนใหญ่
ไม่ได้รับสิทธิ์ในการพิจารณาคดีที่เป็นธรรมเลยค่ะ

หรือถ้ามีการประกันตัวก็จะมีวงเงินสูงมาก
และหลายคดีศาลก็พิจารณาและอ่านคำพิพากษาโดยลับอีกด้วยค่ะ

ก็จะเห็นแนวโน้มชัดเจนค่ะว่าหลังรัฐประหาร
การพิพากษาลงโทษจำเลยคดีหนึ่งหนึ่งสองมีอัตราโทษสูงขึ้น
ไม่ได้เป็นการลงโทษที่ได้สัดส่วนกับความผิดเลยค่ะ
เราจึงเห็นสารทหารพิพากษาจำคุกจำเลยคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
คนละห้าสิบปีคนละเจ็ดสิบปี
ทั้งทั้งที่พฤติการและความผิด
มันเป็นเพียงแค่การแสดงความคิดเห็นเท่านั้นเลยค่ะ
และที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะคะท่านประธาน
ก็คือทิศทางการดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ได้ถูกส่งต่อมายังศาลยุติธรรมแล้วด้วย
และนี่ มันคือการแค่เปลี่ยนสาร
แต่ผู้มีอำนาจไม่ได้เปลี่ยนนโยบายค่ะ
ท่านประธานค่ะนโยบายการดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่ง

ยังผลักดันให้คนจำนวนมาก
ตัดสินใจรีภัยทางการเมืองออกนอกประเทศ
อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยค่ะ
และยังต้องกล่าวด้วยว่าผู้ลี้ภัยที่ถูกออกหมายจับ
ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองจำนวนหกคน
ถูกบังคับให้ศูนย์หายไปในระหว่าง
ลี้ภัยในประเทศเพื่อนบ้านเราอีกด้วย
ท่านประธานค่ะนโยบายการดำเนินคดีมาตราหนึ่ง

ว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศ
ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
ของพลเอกประยุทธ์ในลักษณะเป็นเครื่องมือปิดปากกดปราบประชาชนอีกด้วยค่ะ
ท่านประธานคะมาถึงตรงนี้นะคะดิฉันอยากจะให้ดูเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างยิ่งเลยค่ะว่า
กระบวนการยุติธรรมและการดำเนินคดีต่อประชาชนอย่างที่ดิฉันได้กล่าวมา
เป็นเครื่องมือทางการเมืองและเป็นนโยบายของพลเอกประยุทธ์ได้อย่างไร
เอกสารสำคัญชิ้นนี้ดิฉันขอเรียกมันว่าหมายจอสิบสี่ค่ะ
หมายจอสิบสี่นี้เป็นเอกสารที่พลตรีบุรินทองประภัยนะคะ
ฝ่ายกฎหมายของพลเอกประยุทธ์ได้มอบให้พนักงานสอบสวน
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหกแกนนำที่จัดการชุมนุมคนอยากเลือกตั้ง

เอกสารชิ้นนี้ได้กลายเป็นเอกสารที่ถูกนำมาเป็นหลักฐานสำคัญในคดีค่ะ

เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับข้อพิจารณากรณีกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านคสช.
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์หกหนึ่ง

แกนนำทั้งหกมีเจตนายุโยงปลุกปั่น
และกระตุ้นให้ประชาชนออกมารวมตัวกันเพื่อขับไล่รัฐบาล
ผิดตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกและฝ่าฝืนคำสั่งห้ามชุมนุมของหัวหน้าคสช.ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะท่านประธาน

ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์

และการดำเนินคดีกับประชาชนภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
เป็นไปเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างไร

ได้มีการดำเนินแบบเป็นขั้นตอน
ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ดำเนินคดีกับแกนนำซ้ำ
แต่ตอนนี้ต้องดำเนินคดีซ้ำ
เพื่อให้ผู้ชุมนุมและแกนนำได้รับความกดดัน
ทำให้ผู้ชุมนุมและแกนนำเกิดความสับสน
และเป็นการจำกัดเสรีภาพของผู้ชุมนุม
เพื่อให้เกิดความรุนแรงลด
ลงการปราศัยก็ลดลงไปด้วย ไม่เท่านั้นนะคะท่านประธานในเอกสาร
ยังระบุว่าให้ดึงเวลาในการแจ้งความออกไปค่ะ
เพื่อให้มวลชนซึ่งมีจำนวนมากหันไปสนใจข่าวสารอื่นแทนก่อน
แล้วจึงค่อยกลับมาแจ้งความดำเนินคดีอีกครั้ง นอกจากจะให้ดำเนินคดี
กับแกนนำและผู้ชุมนุมแล้วนะคะในขณะเดียวกันเอกสารฉบับนี้
ระบุว่ามีการสั่งคำสั่งให้ใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ
ในการด้อยค่าว่าผู้ชุมนุมไม่ใช่พลังงานไม่ใช่พลังบริสุทธิ์ค่ะ
ให้ด้อยค่าว่ามีกลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลัง มีแกนนำมวลชนเสื้อแดงเป็นผู้ขับเคลื่อน
สร้างความแตกแยกในสังคมและให้ด้อยค่าว่าผู้ชุมนุมสร้างความแตกแยกในบ้านเมือง
ทำให้บ้านทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยต้องรับความชอบธรรมมาแล้วเอามาด้อยค่าประชาชน
เพื่อเข้ามาควบคุมความสงบเรียบร้อยในตอนนั้น ท่านประธานคะ
นี่คือเอกสารสำคัญที่มาจากฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลที่มีหัวหน้าคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะท่านประธานนี่จึงเป็นข้อสรุปหนึ่งค่ะว่า
นับตั้งแต่การทำรัฐประหารปีห้าเจ็ดจนมาถึงตอนนี้ภายใต้การครองอำนาจของพลเอกประยุทธ์
เกิดการบิดเบือนกฎหมายอย่างเป็นระบบแบบแผน
เพื่อตอบสนองเป้าหมายทางการเมืองของตัวเอง
และผู้มีอำนาจเท่านั้นเองค่ะ
และทิศทางการ หรือรูปแบบของการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ก็เป็นการบังคับใช้กฎหมาย
ตลอดจนจับกลุ่มคุมขังประชาชนไว้ในเรือนจำ
ซึ่งเรื่องนี้ล้วนแต่เป็นนโยบายของ
ท่านผู้นำในแต่ละสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ท่านประธานค่ะปัญหาเรื่องนี้ก็คือว่า
แม้ว่าหลังจากปีหกหนึ่งเราจะมีการเลือกตั้งใหม่
และคณะรัฐประหารสืบทอดอำนาจ
ก็ยังสืบทอดอำนาจต่อมาได้ผ่านรัฐธรรมนูญหกศูนย์
ที่ออกแบบไว้เพื่อตัวเอง

โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปีห้าสามมาจนถึงตอนนี้ในปีปัจจุบัน
กระแสการต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ได้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
เราจึงได้เห็นการดำเนินคดีทางการเมือง
และการใช้กระบวนการยุติธรรมอย่างบิดเบือนบิดผัน
ตามนโยบายของท่านผู้นำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และรอบนี้รุนแรงกว้างขวางและสร้างความเสียหายร้ายแรง
มากกว่าเดิมอย่างมากเลยค่ะ
ท่านประธานค่ะ ในปีหกสองการดำเนินคดีทางการเมืองกับประชาชน
ถึงแม้ว่าจะลดลงชั่วคราวหลังการเลือกตั้งนะคะ
แต่หลังจากนั้นเกิดคลื่นการชุมนุม
และกิจกรรมทางการเมืองที่กลายเป็นไฟลามทุ่ง
ละลอกใหญ่ของประชาชนที่ไม่พอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลประยุทธ์
ซึ่งก็ขยายวงกว้างออกไปเรื่อย
และในปีหกสามก็มีการดำเนินคดีทางการเมือง อย่างกว้างขวาง
ซึ่งเป็นการกลับมาใช้อย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง
ท่านประธานค่ะหลังจากนั้นนะคะ
แฟลชม็อบของคนรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นทั่วประเทศค่ะ
และปะทุขึ้นในปลายเดือนกุมภาพันธ์หกสาม
ก่อนที่จะซาลงเพราะว่าเกิดการเกิดสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด
แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะท่านประธาน

ก็ได้กลับมาชุมนุมและรวมตัวกิจกรรมทำการเมือง
ทางการเมืองแล้วก็กระจายตัวไปทั่วประเทศค่ะ

ซึ่งในตอนนั้นมีกิจกรรมลำลึกการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ด
และก็กิจกรรมเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณวันเฉลิม
ผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่ถูกอุ้มหายจากหน้าบ้านพักในกรุงพนมเปญอีกด้วยค่ะ

ท่านประธานทราบไหมคะว่าพลเอกประยุทธ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ
กล่าวว่ามีคนฉวยโอกาสก้าวร่วงสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่คุณให้ใช้ไม่ให้ใช้นะคะมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ท่านพูดว่าไม่ได้ขู่นะกฎหมายมีทุกตัวอยู่แล้ว
ทุกคนต้องสำนึกเรื่องการบิดเบือนสถาบัน
เดิมเราก็มีกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่และไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้
อยากบอกคนไทยว่าวันนี้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช้เลย
เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาไม่ให้ใช้
ท่านประธานค่ะพลเอกประยุทธ์ชอบอ้างสถาบันบ่อยมากเลยค่ะ
ซึ่งดิฉันต้องขอเตือนท่านพลเอกประยุทธ์ด้วยความปรารถนาดีนะคะว่า
ฝากท่านประธานก่อนค่ะฝากผ่านไปยังพลเอกประยุทธ์
ว่าการอ้างถึงสถาบันของพลเอกประยุทธ์บ่อยครั้งแบบนี้
ไม่เป็นผลดีอย่างยิ่งค่ะและมันจะส่งผลกระทบ
ต่อภาพลักษณ์ของสถาบันอย่างมากเลยนะคะ
อกจากนั้นมันอาจจะกลายเป็นทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดได้
ว่าการกระทำของพลเอกประยุทธ์ไปเกี่ยวข้องโดยตรงกับสถาบันหรือไม่
ท่านประธานคะแล้วหลังจากนั้นค่ะช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมหกสาม
การคุกคามผู้ชุมนุมและผู้ที่แสดงความเห็นต่อต้านรัฐบาลก็เริ่มเกิดขึ้นอย่างถี่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เพราะนอกจากจะเริ่มกลับมาแจ้งความดำเนินคดีกับประชาชนอีกครั้งแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่รัฐก็ยังเริ่มกลับมาใช้มาตรการเชิงรุก
ในการที่จะกดดันติดตามผู้จัดกิจกรรมบุคคลเป้าหมายอย่างใกล้ชิดหลายรายด้วยค่ะไม่เว้นแม้แต่นักเรียนนักศึกษาเยาวชน
ก็ถูกคุกคามในหลายรูปแบบ รวมถึงเจ้าหน้าที่ยังตามไปบุกถึงบ้านพักแล้วกดดันผู้ปกครองอีกด้วยนะคะ
แต่ท่านประธานคะความพยายามเชิงรุกของเจ้าหน้าที่แบบนี้ไม่สามารถหยุดยั้งกระแสทานและการต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้
เพราะยิ่งทำให้การเคลื่อนไหวของเยาวชนคนหนุ่มสาวขยายตัวใหญ่มากขึ้นทั่วประเทศ
จนเกิดการชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการคุกคามประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยุบสภา
และนำมาซึ่งประเด็นเรียกร้องในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย
แต่ท่านประธานค่ะรูปแบบการดำเนินคดีต่อประชาชนในช่วงแรก
รัฐบาลก็ยังไม่มีการดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
ตามที่พลเอกประยุทธ์มีคำสั่งไว้เป๊ะเลยค่ะ
แต่ก็ได้ใช้ข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินรวมถึงกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งหก
รวมทั้งข้อหายิบย่อยอย่างพรบความสะอาดพรบจราจรพรบโรคติดต่อไปจนถึงการใช้เครื่องเสียง
บางคดีเนี่ยถูกกล่าวหารวมกันสิบข้อกล่าวหา
เพื่อให้ภาพปรากฏว่าเป็นการกระทำความผิดที่มันร้ายแรงอย่างมากค่ะ
ท่านประธานคะ สถานการณ์การดำเนินคดีต่อประชาชนภายใต้อำนาจของพลเอกประยุทธ์เปลี่ยนไปอีกแล้วค่ะ
เมื่อคนรุ่นใหม่และประชาชนผู้รักประชาธิปไตยไม่มีใครเกรงกลัวต่อคำขู่ของท่านผู้นำ
ทำให้การชุมนุมใหญ่ยังคงดำเนินต่อไป
จนกระทั่งปลายเดือนตุลาหกสามค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งสำคัญนั่นก็คือคำสั่ง ห้าห้าแป
เป็นคำสั่งที่ระบุถึงแนวทางการปฏิบัติการดำเนินคดีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร
โดยเนื้อหาส่วนหนึ่งนะคะเป็นการสั่งให้สถานีตำรวจหรือหัวหน้าหน่วยที่รับผิดชอบติดตามข่าวสารจากสื่อมวลชนและสื่อออนไลน์
แล้วถ้าหากมีพฤติการว่ามีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักร
ก็ให้รายงานและเสนอความเห็นไปยังผู้บัญชาการเพื่อพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่
และหลังจากนั้นนะคะก็เกิดความรุนแรงขึ้นในเดือนตุลาหกสาม
เมื่อรัฐบาลเริ่มใช้กำลังในการสลายการชุมนุม
พลเอกประยุทธ์ก็ได้ออกแถลงการในนามนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสาม
โดยระบุว่าจะเพิ่มความเข้มข้นในทางปฏิบัติการโดยบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตรากับผู้ชุมนุมค่ะ
ท่านประธานคะ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในการนำมาตราหนึ่งหนึ่งสองกลับมาใช้ดำเนินคดีกับประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และมันยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในยุคทรราชครองเมืองนี้
เกี่ยวข้องกับนโยบายของท่านผู้นำ ว่ามีเป้าหมายและเลือกใช้กลยุทธ์ในการดำเนินการต่อสถานการณ์แต่ละแต่แต่แต่ละสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างไร
หรือที่ฉันก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่าคดีการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้น ก็คือคดีนโยบายของท่านผู้นำและกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอยู่ ก็เป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้ตอบสนองต่อนโยบายของท่านผู้นำเท่านั้นค่ะ
และแม้จะเป็นพฤติการที่ถูกกล่าวหาในทำนองเดียวกันนะคะแต่เราจะเห็นว่าการดำเนินคดีก็ได้รับการปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมที่แตกต่างกันอย่างมากซึ่งนั่นมันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของท่านผู้นำที่สั่งลงมา ในแต่ละช่วงเวลาเลยค่ะ
ท่านประธานคะจากนั้นนะคะจากที่พลเอกประยุทธ์ได้พูดไว้ในวันที่สิบเก้านะคะเพียงสิบเอ็ดวันหลังจากพลเอกประยุทธ์พูดก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับพริชชีวารักษ์และปิยรัตน์จงเทพด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองทันทีค่ะซึ่งเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาย้อนหลังกลับไปในการปราศัยในการชุมนุมในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมพศหกสาม และพริชก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในมาตราหนึ่งหนึ่งสองจากการปรา
เมื่อวันที่สามกันยาหกสามที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เช่นเดียวกันกับผู้ปราศัยเจ็ดคนในการชุมนุมใหญ่วันครบรอบรัฐประหารเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนหกสาม
และนี่เป็นคดีแรกค่ะที่อัยการได้เร่งรัดยื่นฟ้องคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างผิดสังเกตอีกด้วยนะคะ
อีกคดีตัวอย่างหนึ่งค่ะที่ที่ฉันอยากจะยกมาให้เห็นก็คือคดีของเกษตรกรและช่างก่อสร้างชาวนครพนม
ที่ถูกแจ้งความไว้ว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊กตั้งแต่เดือนตุลาในปีห้าเก้านะคะย้อนไปหลายปีมากค่ะ
แต่ปรากฏว่าหลังพลเอกประยุทธ์พูดเขาก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมและฟ้องศาลในข้อหามาตรา
หลังจากแถลงการของประยุทธ์ ในสิบวันต่อมา
นอกจากนี้นะคะยังมีการไล่แจ้งข้อกล่าวหาในหลายจังหวัดเพื่อกลั่นแกล้งและสร้างภาระทางคดีด้วยค่ะ
ทำให้บางคนนะคะต้องขึ้นเหนือล่องใต้เพื่อไปรับทราบข้อเก่าหา
แต่พอพลเอกประยุทธ์ออกมาพูดว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตรารวมถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย
ก็มีการไปลื้อคดีความและกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสองย้อนหลังกลับไป
อย่างนี้ไม่ทำให้ดิฉันเชื่อได้อย่างไรคะ
ว่านี่คือมันไม่ใช่กฎหมายปกติ
แต่มันเป็นการดำเนินการตามใบสั่ง
ของพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นค่ะ

ก็คืออภิวัตขันทอง

เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำ
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ
ซึ่งก็เป็นคนของพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นค่ะ
แล้วหลังจากพลเอกประยุทธ์ได้มอบนโยบายนะคะ
ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยมาตราหนึ่งหนึ่ง

ไม่เว้นแม้แต่เยาวชนที่อายุไม่ถึงสิบแปดปี
หรือเพียงแค่มีคนแต่งชุดครอปท็อป

เขาก็โดนหนึ่งหนึ่งสองด้วยค่ะท่านประธาน

ถึงจะมีการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้ว
แต่ในช่วงแรกเราก็จะเห็นค่ะ
ว่ายังมีการให้ประกันตัวผู้ถูกกล่าวหา

หรือแม้แต่หลายคดีก็ได้รับการประกันตัว
ในชั้นตำรวจเลยด้วยซ้ำค่ะ

การจับหรือการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วให้ประกัน

ในหลายคดีหรือในหลายจังหวัด
มันไปสอดคล้องกับเอกสารสำคัญ

พูดง่ายคือเป็นการจงใจค่ะ
ทำให้ผู้ถูกกล่าวหาต้องเสียเงิน
เสียเวลาเสียสุขภาพจิต

พอมาถึงต้นปีที่แล้วปีหกสี่
เริ่มมีการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองกับแกนนำ
และก็ยังไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหว
ของเยาวชนและประชาชนได้ค่ะ
มาตรามาตรการทางกฎหมายของพลเอกประยุทธ์
จึงได้เริ่มยกระดับขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

แต่พอถึงเดือนกุมภาหกสี่ค่ะ

โดยเฉพาะคนที่รัฐบาลมองว่าเป็นแกนนำ
ได้ยื่นขอประกันตัวหลายครั้ง
แต่เขาก็ไม่ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัว
ทั้งทั้งที่พฤติการของพวกเขาที่ถูกกล่าวหานั้น
เป็นเพียงการแสดงออกทางการเมือง
เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสันติ
และพวกเขาก็ไม่มีพฤติการในการหลบหนี
ไม่มีพฤติการในการที่จะไปยุ่งเหยิงกับหลักฐานใดๆเลยค่ะ
ดังนั้นนะคะเมื่อไม่ได้รับสิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรม

ผู้ถูกกล่าวหาหลายคนค่ะจึงใช้ จึงตัดสินใจ
ใช้ร่างกายตัวเองนะคะเป็นอาวุธชิ้นสุดท้าย
ที่จะส่งเสียงในการต่อสู้กับกระบวนการอายุติธรรมเหล่านี้

ทำให้รัฐบาลและกระบวนการยุติธรรมภายใต้อำนาจของพลเอกประยุทธ์
ต้องถูกกดดันและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ทั้งจากภายในประเทศและจากองค์กรในระดับสากล
จนหลังจากคุมขังหลายหลายคนนะคะไว้นานถึงสามเดือน

ผู้ต้องหาในคดีการเมืองหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
ก็ได้ทยอยได้รับการประกันตัวไป
ภายใต้เงื่อนไขการประกันตัวแบบเดียวกันทั้งหมด

ไปทำความผิดซ้ำแบบเดียวกับที่ถูกกล่าวหา
หรือทำการให้เสื่อมเสียแก่สถาบันพระมหากษัตริย์
ห้ามเข้าร่วมกิจกรรมใดที่อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
และห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร

ในช่วงแรกของปีหกสี่แนวทางการดำเนิน
ท่านเบนจาครับ มีท่านสสประท้วงครับ
ท่านรอแป๊บหนึ่งเชิญเชิญครับ
กับผมนายกองตรีอายาศิษย์ศรีสุวรรณ
ผู้อภิปรายต้อง อภิปรายอยู่ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ
ประเด็นที่กำลังศึกษากันอยู่นะครับ
ที่ผมได้รับฟังจากการอภิปรายเนี่ยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการ ให้ ประกันตัวผู้ต้องหาอะไรต่างๆเหล่านี้
มันเป็นอำนาจ ทางด้าน ทางด้านของฝ่าย อำนาจศาลนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของอำนาจนิติบัญญัติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอยากจะให้ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายไปให้ตรงประเด็น
นะครับ ก็กราบเรียนท่านประธานเพื่อโปรดพิจารณาด้วยครับ
ครับก็ขอวินิจฉัยนะครับ ผมยัง ขอวินิจฉัยว่าคุณเบญจายังอยู่ใน ประเด็นที่กำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่
แต่ก็ขอติ่งนิดหนึ่งนะครับพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงสถาบันพูดถึงพระมหากษัตริย์ โดยไม่จำเป็นนะครับ
เพราะเท่าที่ฟังมาก็พูดถึงหลายครั้งฉันพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ

ขอบคุณค่ะท่านประธาน ดิฉันยังอยู่ในประเด็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาถึงช่วงปี หกสี่ แล้วค่ะ
ในปีหกสี่นะคะการดำเนินคดีกับประชาชนของพลเอกประยุทธ์ได้ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ค่ะ
มีการเลือกบีบสักพักแล้วก็คุมขังแกนนำยาวไป
แล้วก็หลังจากนั้นพอมีการอดอาหารประท้วงนะคะก็สร้างก็เกิดแรงกดดันระลอกใหม่ให้กับรัฐบาลค่ะ
แล้วมันก็เกิดการปลุกกระแสต่อต้านรัฐบาลเกิดขึ้น
สักระยะหนึ่งเท่านั้นค่ะ ก็มีการตัดสินใจปล่อยตัวแกนนำออกจากเรือนจำ
แต่ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขและประกันตัวในลักษณะเดียวกันทั้งหมด
เรียกได้ว่านี่เป็นกลยุทธ์บีบแล้วคลายทดลองใช้ไม้แข็งดู
เพื่อกดปราบการชุมนุมการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล
พอเจอแรงต้านก็ค่อยผ่อนคลายแบบมีเงื่อนไข
บีบแล้วคลายแบบนี้จำกัดการเคลื่อนไหวด้วยการกำหนดเงื่อนไข
การประกันตัวแล้วทำแบบนี้เหมือนกันหมดค่ะ
นี่มันยิ่งยืนยันค่ะว่ากระบวนการยุติธรรม
เป็นเครื่องมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์
ผู้มีอำนาจอย่างเป็นระบบแบบแผนค่ะท่านประธาน
กระบวนการยุติธรรมภายใต้การดำเนินการของพลเอกประยุทธ์
ไม่ได้คงเส้นคงวาค่ะ มันยังมีหลายมาตรฐานอีกด้วยค่ะ
ไม่ได้มีการไม่ได้ใช้การตีความและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
สอดคล้องกับหลักกฎหมายและสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเลยค่ะ
หลังจากมีการผ่อนคลายนะคะแล้วก็มีการให้ประกัน
การคุมขังละลอกใหม่ก็เริ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงเดือนสิงหาหกสี่
โดยแกนนำผู้ชุมนุมหลายคนค่ะถูกสั่งถอนประกัน
หรือไม่ได้รับการประกันตัวในคดีที่ถูกดำเนินคดีใหม่
ท่านประธานค่ะ คุณเบญจาครับขออนุญาตนิดหนึ่ง
คือผมอยากให้ สิ่งที่ท่านกำลังพูดมานี่
บางส่วนมันเป็นอยู่ในอำนาจของศาล นะครับซึ่ง เราก็ไม่ควรจะไปก้าวก่าย
แต่ถ้าจะโยงไปถึงบั้ง ก็เป็นการโยง ให้เห็นความเชื่อมโยงถึง
การบริหารงานของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ว่าเท่าที่ฟังมานี่คือ
แล้วแต่ไปพูดถึงกระบวนการในในศาลไม่ว่าจะเป็นการ สั่งอนุญาตให้ประกันตัว
ไม่อนุญาตประกันตัวอะไรต่างนี่มันไม่ใช่หน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรี
ฉะนั้นขอให้ท่านเข้าสู่ประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายก ในเป็นที่เป็นอำนาจหน้าที่ ของนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับ

ท่านประธานครับ ท่านประธานขออนุญาตครับผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขออนุญาตประท้วงท่านประธานตาม

กับดูแลแล้วก็วางตัวเป็นกลางครับท่านประธาน

คือสิ่งที่ท่านเบนจาเล่าให้ฟังเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ามันไม่มีการดำเนินการในชั้นต้นโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วถามว่าบทบาทของท่านนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นบทบาทในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยมันเกี่ยวเกี่ยวพันกับท่านนายกแน่ๆ
ดังนั้นการที่ท่านเบนจาเล่าตรงนี้ผมคิดว่าอยู่ในประเด็นแล้ว
จึงอยากขออนุญาตท่านประธานนิดเดียวนะครับว่า
ผมคิดว่ามันเข้าประเด็นแล้วก็การปล่อยให้ท่านเป็นจาได้พูดให้จบนะครับ
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดปล่อยให้ท่านเบนจาเขาอีกนิดเดียวเขาก็จะจบแล้วครับท่านประธาน

ท่านโรมผมผมขอวินิจฉัยครับ
คือการที่คุณเบนจาพูดถึงถ้าพูดถึงกระบวนการทางตำรวจเนี่ย
มันไม่ผิดครับอยู่ภายใต้การดูแลของท่านนายก
แต่ถ้าพูดถึงตอนอำนาจศาลนี่ มันมันไม่เกี่ยวกับท่านนายกแล้ว
เราก็ไม่ควรจะไปก้าวไก่ตรงนั้นนะครับ
ฉะนั้นถ้าหากว่าจะพูดถึงกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นว่ามันไม่ดียังไงบกพร่องยังไงท่านว่าได้เลยนะครับ
แต่ในกระบวนการที่เป็นการวินิจฉัยของของศาลนั้นขอเราอย่าไปก้าวไก่เลยครับ
ดังนั้นผมไม่คิดว่าสารเสียหายท่านประธาน ขออนุญาตครับ ขอบคุณครับ

แต่ว่าก็ขอให้ สำนึกในเรื่องนี้นะครับ
ประธานได้ ชี้แนะได้เตือนไปแล้วนะครับ

ก็คือเรายังเห็นได้ชัดนะคะว่า

การคุมขังเนี่ยก็ยังยาวนานกว่าระลอกแรก
ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
บางรายก็ถูกคุมขังหกเดือนนะคะ
ในบางรายนะคะก็ได้รับการประกันตัว
แต่ว่าบางรายก็คุมขังสักพักหนึ่ง

แล้วก็สร้างเงื่อนไขมากำหนดในการประกันตัว

ของประชาชนมากขึ้นด้วยค่ะ
ทีนี้นะคะในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ
ก็มีบางคนที่ถูกกล่าวหาในพฤติการ
ที่ไม่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลยนะคะ
เช่นคดีสาดสีที่พักภูมิใจไทย
แต่มันก็ยังมีการกำหนดเงื่อนไขการประกันตัว

ดิฉันไม่เข้าใจว่าอันนี้เกี่ยวกันตรงไหนนะคะ
กระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวยุคนี้นะคะ

เช่นตีหว่านแหให้ยัดข้อเก่าหาร้ายแรงไว้ก่อน

หากพิจารณาหลักกฎหมายโดยเคร่งครัด

ว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบความผิด
ของข้อหามาตราร้ายแรง
อย่างเช่นกรณีโฆษณา Lazada
ดิฉันไม่เข้าใจค่ะว่ามันเข้าข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองได้อย่างไร
หรือนอกจากจะเป็นการยัดข้อหาร้ายแรงเอาไว้ก่อน

ต้องการจะคุมขังบุคคลเป้าหมายไว้ในเรือนจำ
บางครั้งผู้ถูกกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
แม้จะไปรับทราบข้อเก่าหาแล้วนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มีการออกหมายเรียกอีกครั้งค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมให้ประกันตัว
แล้วก็จะส่งสารขอฝากขังทันที
อย่างเช่นในกรณีของการทำโพลของขบวนเสด็จ
ท่านประธานค่ะในกรณีหลายๆกรณี
มีการสั่งให้พิจารณาคดีเป็นความลับ
เพื่อเป็นความเรียบร้อยและเป็นศิลธรรมอันดีของประชาชน
ไปทิ้งลงคลองอย่างนี้ค่ะ
หรือห้ามไม่ให้ผู้สังเกตการเข้าฟังพิจารณา
แม้ศาลจะไม่ให้มีคำสั่งพิจารณาเป็นการลับ
อย่างเช่นคดีแต่งชุดครอปท็อป
ไปเดินงานแฟชั่นที่ถนน
ลมนะคะแล้วก็มีการสั่งตัดพยานของฝ่ายจำเลยหรือไม่ออกหมายเรียกในพยานเอกสาร
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วก็ห้ามผู้สังเกตการจดบันทึกในห้องพิจารณา
คดีนะคะก็ใช้เวลาในการพิจารณาคดีสามวันเลยค่ะ
หลังจากสืบพยานคดีเสร็จก็มีการก็มีการพิพากษาได้เลย
ทั้งที่โดยปกติมักใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนในการสืบพยานเลยนะคะครับท่านประธานครับ

ครับเดี๋ยวคุณเบญจามีท่านสมาชิกประท้วง
เชิญ ประท้วงใครผิดข้อบังคับข้อไหนท่านประธานที่เคารพครับ ศรีสวัสดิ์ครับ
ขอ ประท้วงท่านผู้อภิปรายนะครับตามข้อเก้าสิบหกครับ

หรือเรื่องที่ประเด็นที่กำลังปรึกษาอยู่ครับ
ตอนนี้ผมฟังดูแล้วเนี่ยท่านผู้อภิปรายนะครับ
กำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจศาลนะครับ

ทางนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีตามญัตติ
ครับขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณาด้วยครับ

คือผมได้วินิจฉัยแล้วนะครับ
ถ้าในส่วนที่เป็นกระบวนการของศาล
ผมได้ เตือนคุณเบนจาไปแล้ว
ว่าอย่าไปก้าวไก่ นะครับ

แต่ว่าในกระบวนการยุติธรรมขั้นต้น

ซึ่งอยู่ในอำนาจการบริหารของท่านนายกรรมตรี

ผมวินิจฉัยแล้วน่าจะจบแล้วครับ
เชิญคุณเบญจาอภิปรายต่อครับ

ก็คือว่า ดิฉันอยากจะยกตัวอย่าง
รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ค่ะดิฉันกำลังจะเชื่อมโยงว่ามันเกี่ยวข้อง
กับเรื่องนี้อย่างไรนะคะ ดิฉันจะขอยกตัวอย่างบางกรณีที่ทำให้
ดิฉันรู้สึกเจ็บปวดใจอย่างยิ่งค่ะดิฉันจะขออนุญาตท่านประธานในการ
ใช้เวทีนี้ในการพูดแทนพวกเขาเหล่านั้นที่ถูกกระทำจากกระบวนการ
ไปจัดกิจกรรมทำโพลที่หน้าสยามพารากอนค่ะบางคนอายุแค่

กิจกรรมยืนเฉยๆทำโพล
ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับใคร
กลับถูกเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และณวินาทีนี้ที่ที่ฉันกำลังพูดให้ท่านประธานฟังอยู่นี้
บุ้งเนติพรและใบปอณัชนิต
ยังคงต้องทุกข์ทรมานกับการอดอาหาร
และพวกเขาตัดสินใจเอาชีวิตของพวกเขา
ประจันหน้ากับกระบวนการยุติธรรม
ภายใต้ยุคสมัยที่โหดเยี่ยมอมหิต
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
ท่านประธานค่ะกระบวนการยุติธรรม
ที่ยึดตามหลักกฎหมายปฏิบัติเสมอมานะคะ
หลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่า
ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้บริสุทธิ์
จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา
และต้องปฏิบัติเสมือนว่าพวกเขาไม่ได้ทำผิด
นี่คือหัวใจสำคัญค่ะในการคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชน
แต่ทำไมหลักการนี้พอเป็นคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ก็ไม่มีคนในกระบวนการยุติธรรมสักคนเดียวที่กล้าหาญพอ
และยังแจ้งจับสั่งฟ้องคุมขังกระทำการก่ออาชญากรรม
ผ่านการพรากสิทธิ์ของประชาชนอยู่ร่ำไปคะ
ท่านประธานค่ะต่อกรณีของใบปอนัชนิด
และบุ้งเนติพรรวมถึงนักกิจกรรมทางการเมือง
สิ่งที่พวกเขาทำนะคะนับเป็นการ
เคลื่อนไหวด้วยจิตใจที่กล้าหาญของสามัญชนคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วค่ะ
ท่านประธานก็เป็นนักกฎหมายนะคะ
ท่านควรจะเข้าใจหลักกฎหมายและทราบเป็นอย่างดีค่ะ
เพียงถ้าพวกเราใช้สามัญสำนึกในการไตร่ตรองเรื่องนี้ให้ดี
นี่ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายปกติอย่างที่มันควรจะเป็น
แต่มันคือการที่อยากจะลงโทษพวกเขาล่วงหน้าตามอำเภอใจให้สะสม
โบยตีเพื่อให้เขาหมอบกราบราบคาบ
ลงโทษพวกเขาโดยไม่ต้องรอฟังคำพิพากษาด้วยซ้ำ
ส่วนทานตะวันนะคะแม้เธอจะได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
แต่เธอก็ถูกตั้งเงื่อนไขให้อยู่ในเคหสถานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและห้ามออกไปไหน
ท่านประธานค่ะทำไมทานตะวันถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ

ไหนล่ะคะท่านประธานหลักการสันนิษฐานที่ว่าต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์
จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด
ทั้งที่รัฐมนตรีบางคนในรัฐบาลนี้นะคะแม้จะถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดร้ายแรง
แต่พลเอกประยุทธ์ยังอุ้มชูและให้โอกาสในการดำรงตำแหน่งอยู่ต่อได้เลยค่ะ
ทำไมนักกิจกรรมที่เป็นอนาคตของสังคมนี้พวกเขากลับถึงไม่มีสิทธิ์
แม้แต่จะกลับแค่กลับไปเรียนหนังสือเท่านั้นเอง
ท่านประธานค่ะที่ที่ฉันเล่ามาทั้งหมดนี้
เป็นเพียงเศษเซี่ยวของความล้มเหลวของกระบวนการยุติธรรม
ภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆค่ะ
คดีการเมืองที่เป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์
มีจำนวนสูงมากขึ้นอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคไหน
และปัจจุบันนะคะ มีผู้ถูกคุมขังในเรือนจำจากการแสดงออกทางการเมือง
หรือมีมูลเหตุเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยไม่ได้รับการประกันตัวระหว่างต่อสู้คดี
อย่างน้อยๆสามสิบคนค่ะ และจากการติดตามของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ
นับตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสาม มาจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หก
มีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีจากสถานการณ์ชุมนุมและความคิดเห็นทางการเมืองไปแล้ว
อย่างน้อย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง คน โดยในจำนวนนี้เป็นเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อยู่ถึง สองร้อยแปดสิบสอง คนด้วยค่ะ
ภายในสองปีที่ผ่านมาก็มีผู้ถูกดำเนินคดีด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองทะลุหลักสองร้อยไปแล้วค่ะ
ที่สำคัญที่สุดนะคะการบิดเบือนกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมแบบนี้
ทำไปเพื่อค้ำจุนและรักษาอำนาจทางการเมืองของท่านผู้นำอย่างเป็นระบบและมีแบบแผน
และมันได้กลายเป็นยุทธศาสตร์ของรัฐบาลนี้อย่างเห็นได้ชัดเจนไปแล้วด้วยเช่นกันค่ะท่านประธานคะ
สภาวะเช่นนี้นะคะไม่เพียงแต่จะเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนอย่างร้ายแรง
แต่มันยังนำมาซึ่งวิกฤตของสถาบันตุลาการและสถาบันทางการเมืองอื่น
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกด้วย
และนี่ไม่ใช่แค่วิกฤตของสถาบันตุลาการและสถาบันทางการเมืองอื่นๆ
แต่วิกฤตนี้จะกลายเป็นวิกฤตทางโครงสร้างทางการเมือง
ที่รอวันพังทลายในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วยค่ะท่านประธาน
ท่านประธานคะ หากสภาแห่งนี้ยังคงปล่อยให้สถานการณ์เป็นอยู่ต่อไปเช่นนี้
ต่อไปในวันข้างหน้าจะยังมีใครอีกคะ
ที่เคารพเชื่อมั่นและนับถือในกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
เปรียบเสมือนเป็นที่พึ่งเป็นที่พิงหลังสุดท้ายให้กับประชาชน
และในขณะเดียวกันนะคะความขัดแย้งในสังคมก็จะยิ่งร้าวลึก
จนเกินเยียวยาเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตอยู่ในวิกฤต
ที่มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น
เป็นระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วยค่ะ
ดิฉันและพรรคก้าวไกลนะคะ คิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง
สังคมไทยไม่อาจจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีอนาคตได้อีกแล้ว
ท่านประธานค่ะดิฉันเรียกร้องให้ปล่อยบุ้งเนติพร
ปล่อยใบปอณัชนิตและนักต่อสู้ทางการเมืองทุกคนเพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
และคืนความยุติธรรมให้กับสังคมนี้โดยด่วนที่สุดค่ะ
และด้วยเหตุผลที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดดิฉันไม่สามารถฝากอนาคต
ของประชาชนเยาวชนคนหนุ่มสาวในประเทศนี้
ไว้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปได้ และดิฉันไม่อาจไว้วางใจ
ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ดำรงตำแหน่งต่อไป
แม้อีกเพียงเสี้ยววินาทีเดียว และดิฉันจะขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิก
ผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ค่ะร่วมกันยืนตรงอย่างทนงองอาจ
ทำหน้าที่ผู้แทนที่มีกระดูกสันหลังช่วยกันปลดล็อกชนวนระเบิด
จากระบอบที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นมาด้วยการเริ่มต้นเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปค่ะ
และนี่คือภารกิจสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพวกเรา
ทุกท่านที่เป็นผู้แทนที่มาจากพี่น้องประชาชน
ร่วมกันรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนด้วยกันค่ะ
และท่านประธานค่ะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์พ้นอำนาจไปแล้วนะคะ
ดิฉันขอเรียกร้องให้มีการคืนความยุติธรรมให้แก่ประชาชนทุกคน
ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองนับตั้งแต่รัฐประหารปีห้าเจ็ด
ด้วยกระบวนการที่ไม่ชอบทำของพลเอกประยุทธ์เป็นต้นมา
ท่านประธานค่ะไม่ควรมีใครที่ต้องถูกคุมขัง
ไม่ควรมีใครต้องตายหรือย้ายประเทศ
เพราะเขาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
หรือแสดงออกที่แตกต่างจากท่านผู้นำ
หรือเพียงเพราะพวกเขาต้องการต่อต้านอำนาจที่ไม่ชอบธรรม
มาจากการทำรัฐประหารเพื่อล้มล้างการปกครองค่ะ
และนั่นนะคะคือก้าวแรกและก้าวปกติ
คืนความปกตินี้ให้สังคมไทยให้ประชาชนยังเชื่อมั่น
ว่าพวกเรายังสามารถจะอยู่ในสังคมนี้ร่วมกันได้
ไม่ว่าใครจะมีความคิดความเชื่อและความฝันที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม

ขอบคุณครับเชิญทุกท่านนั่งนะครับ